นี้ค่ะก็มีการประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะ
ออกประกาศเรื่องการถึงแก่อนิจกรรมของจุฬาราชมนตรีค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะช่วงสายทางสำนักจุฬาราชมนตรีออกประกาศ
เรื่องการถึงแก่อนิจกรรมของจุฬาราชมนตรี
และระบุในประกาศว่าแท้จริงเราเป็นสิทธิ์ของอัลเลาะห์
และเราต้องกลับไปสู่พระองค์ ตามที่นายอาซิตพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี
ได้เข้ารับการรักษาอาการป่วยเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
สำนักจุฬาราชมนตรีขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
ว่านายอาซิตพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด แห่งราชอาณาจักรไทย
ได้กลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์
ถึงแก่อนิจกรรมแล้วในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที
และจะจัดพิธีละหมาดยานาซะหรือว่าละหมาดขอพรนะคะ
ในวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา สิบ นาฬิกา
ณมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลาที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ค่ะ
ครอบครัวรวมถึงพี่น้องมุสลิมก็ต่างพากันแสดงความอาลัย
เช่นเดียวกันกับนายกรัฐมนตรีนะคะ นายกเศรษฐาทวีสิน
ก็ได้ร่วมแสดงความอาลัยถึงต่อการถึงแก่อนิจกรรมของจุฬาราชมนตรีในครั้งนี้
ผ่านทางเอ็กซ์ด้วยนะคะ
เคลื่อนย้ายร่างของจุฬาราชมนตรีกลับไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดในจังหวัดสงขลา
เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีพลอากาศเอกพันพักดีพัฒนกุล
ผู้บัญชาการทหารอากาศและนายทหารผู้ใหญ่
ร่วมส่งจากท่ากาศยานทหารดอนเมืองอะนะคะ
แล้วก็ได้เดินทางถึงกองบิน ห้าสิบหก เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบ นาที
เจ้าหน้าที่ก็ได้เคลื่อนร่างลงจากเครื่องบินท่ามกลางการต้อนรับของญาติพี่น้อง
แล้วก็ผู้นำศาสนาอิสลามที่เข้าไปร่วมรอรับแล้วก็ร่วมไว้อาลัย
รถตู้ก็ได้เคลื่อนร่างของท่านไปที่บ้านเกิด
พร้อมกับเตรียมพิธีทางศาสนาภายใน สิบ นาฬิกาวันนี้นะคะ
ที่มัศยิตกลางประจำจังหวัดสงขลานี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
คุณผู้ชมครับทั้งนี้นายอาซิสพิทักษ์คุมพล
เป็นจุฬาราชมนตรีคนที่สิบแปดของประเทศไทยนะครับ
เกิดวันที่ หก มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่จังหวัดสงขลา
เป็นบุตรของนายมะแอกับนางนะเบนซาอีดนะครับมีพี่น้องสี่คนด้วยกัน
นายอาซิสพิทักษ์คุมพลนะครับนะครับท่านก็ถึงแก่อนิจกรรมไป
นะครับนางสาระพิทักษ์คุมพลนะครับท่านนี้ยังมีชีวิตอยู่
นายดลล้อพิทักษ์คุมพลที่คุณผู้ชมได้ฟังข่าวว่า
ถูกแทงเสียชีวิตไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นางสาวฟาติมะพิทักษ์คุมพลครับคนนี้ยังมีชีวิตนะครับ
ท่านเคยดำรงตำแหน่งหมายถึงท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ
ท่านเคยดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
สมาชิกวุฒิสภา ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา
ได้รับเลือกจาก กรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศ
ดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ปีนี้เนี่ยก็ได้เข้ารับการรักษาอาการป่วย
เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
แล้วก็ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวานนี้นะคะ สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที
สิริรวมอายุ เจ็ดสิบหก ปี และดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรี สิบสาม ปีค่ะ ครับ